ก่อนหน้านี้ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยเสนอเรื่องที่มีผู้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับบริษัททัวร์ที่พาลูกทัวร์ไปลอยแพในยุโรปมาแล้วนะครับ
ล่าสุดตำรวจตามจับเจ้าของบริษัททัวร์ได้แล้วนะครับ
โดยเจ้าของบริษัททัวร์สารภาพที่ลอยแพนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าหมุนเงินไม่ทันนะครับนายกฤชกรมุสิกภุกถูกตำรวจท่องเที่ยวจับกุมตัวหลังถูกผู้เสียหาย แจ้งความดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงเอาไว้ที่กองบังคับการปราบ
รามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม โดยระบุว่าห้างหุ้นส่วน Mix Travel ของนายกชกรลอยแพคณะทัวร์ สามสิบเอ็ด คนไว้ที่ประเทศอิตาลีเมื่อเดือนเมษายน
นายกฎชกรสารภาพนะครับว่าบริษัทรับงานกลุ่มทัวร์จำนวน สามสิบเอ็ด คนจริง จัดให้เดินทางไปเที่ยวยุโรป สาม ประเทศ ในราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาทต่อคน
ก็ให้ราคาที่น่าพอใจจึงไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาตามมา
ขณะที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกล่าว
ว่าจากเหตุการณ์นี้นายกฎชกรได้เงินไปกว่าสองล้านสองแสนบาท
พร้อมฝากเตือนประชาชนให้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของบริษัทบริษัททัวร์นะครับ
ใช้บริการเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจนำเที่ยว
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนก่อนส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ